ที่มีการซักซ้อมแผนฉุกเฉินในการช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิต
ถ้าออกมาจากถ้ำได้จะลำเลียงอย่างไรต่อไป
เมื่อวานก็มีความเข้มข้นในการเตรียมความพร้อม
เช่นเดียวกันทั้งทหารแล้วก็ฝากฝั่งของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ถูกต้องค่ะเพราะว่าการปฏิบัติการครั้งนี้
การซักซ้อมครั้งนี้ก็คือทำเต็มรูปแบบนะ
หลังจากที่มีการค้นหาแล้วการที่กู้ชีพแล้ว

ทีนี้คุณผู้ชมคะไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ฟังเลยว่า
ถ้าเกิดว่าวันนี้เราได้ยินข่าวดีเราเจอตัวน้อง
แล้วก็โค้ชทั้ง สิบสาม คนแล้วเนี่ยจะทำอย่างไร
ก็ไปเริ่มต้นกันเลยคืออันดับแรกจะเอาออกมาเลยไม่ได้นะ
จะต้องอยู่ในถ้ำก่อนปฐมพยาบาลกันในถ้ำก่อน
อาจจะใช้สำลีหรือว่าผ้าก๊อสหรืออุปกรณ์ปิดตาต่าง
ปิดตาให้กับทั้งสิบสามคนก่อน
เนื่องจากว่าอยู่ในถ้ำมาเนี่ยโอ้โหสัปดาห์กว่า
ดังนั้นสายตามันก็ไม่ได้สู้แสงแล้วม่านตาเนี่ยมันจะขยายค่ะคุณผู้ชม
ดังนั้นเมื่อเจอแสงจ้าข้างนอกม่านตาจะปรับไม่ทัน
ดังนั้นก็เลยจะต้องมีตัวช่วยอุปกรณ์ช่วย
ในการทำให้แสงไม่เข้าสู่สายตาโดยตรง
รวมถึงอาจจะมีการใส่แว่นด้วยเป็นแว่นกันแดดแบบนี้
หลังจากนั้นก็จะนำตัวน้องแล้วก็โค้ชขึ้นเปรย์
นำออกมายังรถพยาบาลจอดรออยู่ประจำจุด
คือ สิบสาม คันเลยรถพยาบาลที่จอดรอเนี่ย
คันต่อผู้ประสบภัยหนึ่งคน

มีอุปกรณ์การแพทย์ต่างแบบเต็มรูปแบบนะคะ
ทีนี้พอรถพยาบาลรับตัวมาเรียบร้อยแล้ว
จากบริเวณหน้าถ้ำก็จะพาไปที่โรงพยาบาลสนามทบ
ลักษณะจะเป็นเต็นต์
จะเป็นเต็นต์พยาบาลทหารหกหลัง
แล้วก็ในเต็นต์ก็จะมีอุปกรณ์ต่างค่ะ
จำเป็นสำหรับการกู้ชีพตามหลักปฏิบัติสากล

แล้วพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่ใครจะเข้าไปก็ได้นะคะ
แต่จะมีการกันพื้นที่เอาไว้เป็นพื้นที่ปลอดเชื้อ
คนที่เกี่ยวข้องที่จะเข้าไปอยู่ตรงนี้ได้
จะต้องเป็นบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการช่วยชีวิต
แล้วก็ตรงจุดนี้เองจะประเมินร่างกาย
ว่าได้รับบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนวิกฤตแค่ไหน
หลังจากนั้นก็จะคัดกรองว่าอาการอยู่ในระดับใด
เขาก็จะมีการแบ่งสีเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงอะไรก็ว่าไป
แล้วก็ทำประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือ
หลังจากนั้นตามแผนเดิมที่มีการซ้อมเอาไว้เนี่ย
บอกว่าจะนำแต่ละคนขึ้นรถพยาบาล
ส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ทันที
เว้นใครที่อาการหนักอาการวิกฤต
อันนี้จะลำเลียงไปยังยานลานจอดเฮลิคอปเตอร์
เพราะว่าตรงนั้นเองก็จะมีอุปกรณ์ช่วยชีวิต
แล้วก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปส่งโรงพยาบาล
แต่ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ย
เราจะเห็นมาตลอดเลยเพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราก็รายงาน
ผู้ว่าเองก็บอกว่ามีปัญหาเรื่องการจราจร

ทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยมีการปรับแผนค่ะ
บอกว่าจะเดินทางโดยใช้เฮลิคอปเตอร์
ลำเลียงทั้ง สิบสาม คนเนี่ยไปยังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
เพราะว่ามันจะย่นระยะเวลาได้
คือจากเดิมอาจจะเดินทางเป็นชั่วโมงถ้าเกิดเดินทางโดยรถยนต์
แต่ถ้าเกิดใช้เฮลิคอปเตอร์จะใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง
ก็จากการประเมินสถานการณ์เบื้องต้น
ก็เชื่อว่าทั้ง สิบสาม คนถ้าช่วยออกมาได้แล้วก็อาจจะอ่อนแรง
เนื่องจากขาดน้ำขาดอาหารมาเป็นระยะเวลานาน
แต่ทีนี้จะส่งต่อด้วยวิธีการไหน
อันนี้ก็ต้องประเมินเรื่องของสภาพอากาศณตอนนั้นด้วยนะ
ส่วนเรื่องของเฮลิคอปเตอร์ต่างเนี่ย
เมื่อวานทหารเจาะกองทัพภาคที่สามมีการจัดเตรียมความพร้อม

นำเข้ามาจอดบริเวณลานบ้านจ้องตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่เฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจความพร้อมในการลำเลียงผู้บาดเจ็บ
ช่วย สิบสาม ชีวิตทันทีที่พบตัวไปส่งโรงพยาบาลเชียงราย
รวมทั้งบินสนับสนุนกำลังและสิ่งของที่จะเดินทาง
ขึ้นไปสำรวจปล่องเหนือถ้ำหลวงด้วยนะครับ
ขณะนี้มีการเตรียมเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงผู้ป่วยไว้ทั้งหมด เก้า ลำ
จอดไว้ที่ลานจอดชั่วคราวบ้านจ้อง
แล้วก็ในพื้นที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสอง
ที่อำเภอแม่จันทร์เรียบร้อยแล้ว
ขณะที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ากรมป่าไม้
ก็นำกำลังเตรียมสนับสนุนในพื้นที่จุดพบโพรง
โดยใช้เฮลิคอปเตอร์เหล่านี้ด้วย

เมื่อกี้ที่เราเล่าเรื่องของการลำเลียงตัวไปยังโรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เองเนี่ย
พร้อมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเอาไว้แล้ว
หอผู้ป่วยอุบัติเหตุแยกเฉพาะ

รวมถึงยังมีผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อ

คือพร้อมจะปฏิบัติงานได้ทันที
แล้วก็มีเตรียมพร้อมโรงพยาบาลโดยรอบจุดที่เกิดเหตุ
โรงพยาบาลแม่สายโรงพยาบาลแม่จันทร์
เพื่อรองรับการส่งต่ออีกด้วยนะคะ